คือตำรวจเมาขับรถไปชนเสาไฟฟ้า

ยัดเงินให้กับนักข่าวพันหนึ่งด้วย

ขวด มีชุดตำรวจนะครับ โอ้โหคุณดูในรถสิชุดตำรวจขวดเหล้าอยู่ในรถ
แล้วถามก็บอกด้วยนะว่าอยู่เป็นตำรวจอยู่ที่สพพรเจริญที่บึงกาฬ เนี่ย
สรุปว่าเป็นตำรวจแต่เมาแล้วขับนะครับ
ใช่ค่ะแล้วมันมีจังหวะที่จริงคลิป
เต็มเลยนะยาวสองนาทีห้าสิบห้าวิค่ะ
มีจังหวะที่จะยัดตังค์ให้นักข่าวพันหนึ่ง
นักข่าวไม่เอาคุณผู้ชมโอ้โหในคลิปนี้นี่ถ้าเกิดว่าดูไปจนจบ
มันมีหลายช็อตเหลือเกินและด้านหลังของเรานี่เห็นไหม
หัวจะปวดไม่คิดไงว่าเหตุการณ์แบบนี้
ตำรวจเป็นผู้รักษากฎหมายทำผิดกฎหมายซะเอง

ให้ตำรวจเขาชี้แจงซะหน่อยนะฮะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยตำรวจสพเมืองอุดรธานีเนี่ย
เขาได้รับแจ้งว่าเป็นรถชนเสาไฟฟ้า
ตรงทางกลับรถตรงบขศใหม่ถนนรอบเมือง
ที่ตำบลหมากแข้งอำเภอเมืองอุดร

คนที่เขาเห็นรถคันนี้เขาบอกเลยนะ
ว่ารถคันนี้ขับสายไปสายมา

มันอาจจะไม่ชัดแล้วมันอาจจะมืด

นักข่าวน่ะไปถามไงและนี่จังหวะนี้

ที่ตำรวจจะยื่นเงินให้กับนักข่าว
เนี่ยแต่นักข่าวเองก็ปฏิเสธไม่รับเงินค่ะ

เขียนเอาไว้ว่าเมาแล้วขับเท่ากับฆาตกร

อุดรธานีอัปเดตค่ะก็โพสต์ด้วย
เหมือนกันว่าตำรวจสพเมืองอุดร

แล้วจะเอาตัวคนขับตำรวจคนนี้
ไปตรวจวัดแอลกอฮอล์ที่โรงพัก
ทีนี้พอขอดูใบลงบันทึกประจำวัน
เอ้าไม่มีการลงปริมาณแอลกอฮอล์ไว้

ว่าทางแอดมินไปถามกับผู้หมวดเลยนะ
ว่าได้เป่าวัดปริมาณแอลกอฮอล์ตำรวจนายนี้ไหม

เดี๋ยวลองฟังดูค่ะว่าตำรวจจะตอบว่ายังไง

สวัสดีครับผู้หมวดนี่ครับผู้เสียหาย

คือผู้หมวดเป่าจริงใช่ไหมครับขออนุญาตนะครับ

คือท่านยืนยันว่าท่านเป่าจริงนะครับ
คนก็เลยไปแบบไปตั้งคำถามเยอะว่าเอ๊ะกรณีเกิดแบบนี้
ถ้าเกิดเกิดกับประชาชนตำรวจจะวัดในที่เกิดเหตุเลยทันทีนี่

แต่กรณีนี้ยังไงกันแน่นะมันมีกี่มาตรฐานกันแน่
คือมันมีข้อสงสัยหลายอย่างที่ต้องรอให้ทางตำรวจออกมาชี้แจงนะฮะ
ว่าตำรวจนายนี้ที่ขับรถแล้วก็เมาแล้วก็ไปชนจนเกิดอุบัติเหตุ
คือเป็นการดื่มและเป็นการเมานอกเวลาราชการเอาเป็นเรื่องส่วนตัวหรือเปล่า
หนึ่งนะสองแต่ทำไมถึงไม่ยอมให้ตรวจปริมาณแอลกอฮอล์ณจุดเกิดเหตุ
และตำรวจที่ไปณจุดเกิดเหตุช่วยกันหรือเปล่า

และทำไมถึงไม่มีบันทึกประจำวันไว้เกี่ยวกับการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้
แล้วก็ปริมาณแอลกอฮอล์ที่วัดเนี่ยนะฮะอันนี้ก็ต้องชี้แจงกันออกมาด้วย
ส่วนกรณีของตำรวจที่เมาแล้วก็ขับรถไปชน

ก็ต้องชี้แจงเป็นการส่วนตัวอีกเรื่องหนึ่งด้วยนะฮะครับ จริงๆมันมีหลายเรื่องนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวหลังจากนี้น่ะทางต้นสังกัดจะว่ายังไงจะมีการตั้งคณะกรรมการสอบไหมอันนี้เชื่อว่าประชาชนก็รอฟังอยู่เพราะว่าคลิปนี้ตอนลงไปนะคุณคนแชร์คลิปนี้เยอะแล้วคอมเมนต์ มาแบบเป็นร้อยๆเลยเหมือนกัน ครับ อือฮึ